อะเมาอย่าขับแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องของการขี่

คุณผู้ชมเคยประจนกับเด็กแว้นไหม

เด็กแว้นบางทีออกมาค่ำคืนตีหนึ่งตีสอง

อันนะ นอนหลับไหม

เคยเจอตอนขับรถแล้วไปเจอกลุ่มเด็กแว้นอยู่ข้างหน้า
ซึ่งเราก็รีบแต่เราไม่กล้าบีบแต่
อีกแล้วครับเพื่อนๆ ทางเพจได้รับแจ้งเหตุมาตั้งแต่วันที่หกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามสิงหานะครับ
จนถึงวันนี้เป็นเวลากว่าสามเดือนแล้วที่เด็กแว้นกลุ่มนี้ได้ออกมาแข่งรถกัน
ทั้งฝั่งบิ๊กซีฝั่งถนนบายพาสบ้านขี้เหล็กใหญ่และฝั่งโนนขี้หมู
เด็กแว้นไม่ได้เกรงกลัวตำรวจแต่อย่างใดยังขี่เป็นคู่เบิ้ลรถแข่งอย่างต่อเนื่อง
จนถึงเวลาตีสองถึงตีสามของทุกคืน นี่คือข้อความในเพจฮะ
ร้องทุกข์ตั้งแต่สิงหาคมนะครับคุณผู้ชมครับ ทางเพจได้รับคลิปวิดีโอร้องเรียนจากชาวบ้านกว่า สามสิบ คลิป ค่ะ
ขี่อยู่ที่ถนนบายพาส เขาบอกว่าเสียงท่อเนี่ยมันดังมาจนถึงบิ๊กซีอะ นะครับ ครับ
ความดังของท่อดังจนน่าตกใจ ชาวบ้านเป็นทุกข์หนักมากจริงๆนะฮะ
ตำรวจฟังหน่อยนะครับตำรวจที่นั่นนะฮะ ชาวบ้านเป็นทุกข์หนักมากไม่ได้นอนมาแล้วสามเดือนได้นอนวันไหนรู้ไหม ค่ะ
วันไหนคะ อ๋อ ไม่แว้นวันฝนตกไง วันตกวันฝนตกไม่แว้นไง หรือว่าวันที่อากาศไม่เป็นใจน้องๆเขาก็ไม่แว้นนะครับ ครับ
เขาบอกว่าวันนั้นแหละจะได้นอนหลับสนิท ค่ะ
จึงขอวิงวอนเลยนะวิงวอนไปที่กลุ่มเด็กแว้น
บอกว่าเลิกสร้างความเดือดร้อนรำคาญหน่อย

แล้วก็เรียกร้องไปยังตำรวจ
วดขันหน่อยช่วยกันนะครับ
เขาอยากนอนหลับสักวันสักคืนนะฮะ

อย่างที่บอกไงพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ย

เปิดประตูเข้าไปดูหน่อยว่าลูกอยู่บ้านหรือเปล่า